เชื่อว่าเมื่อวานนี้หลายคนนะคะติดตามกดดูไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ของพรรคการเมืองต่างๆ
บางคนก็ลงพื้นที่ด้วยตัวเองนะไปฟังสดเลย
เพราะว่ามันเป็นการปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้ายของหลายพักการเมืองใหญ่

เพราะในที่สุดเราก็ได้เห็นพลเอกประยุทธ์ขึ้นเวทีด้วยนะคะ
ซึ่งเนี่ยค่ะนี่คือเพจเฟซบุ๊คลุงตู่ตูนนะคะ
เขาปล่อยคลิปวีดีโอประกอบเพลงคนดีไม่มีวันตาย
ที่พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีชื่นชอบเป็นการส่วนตัว
เพราะมองว่าเข้ากับบทบาทของตัวเอง
ตั้งแต่รับราชการทหารจนถึงการทำงานในฐานะหัวหน้าคอสชค่ะ
และอย่างที่บอกเมื่อวานนี้เนี่ยยอดวิวนะตอนแรกเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในระดับกลางๆอะค่ะ
แต่พอพลเอกประยุทธ์ปรากฏตัวเท่านั้นแหละ
ยอดวิวในเฟซบุ๊กไลฟ์พุ่งเลย

พุ่งแบบโอ้โหฉุดไม่อยู่จริง
แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นครั้งแรกจริงที่ได้เห็นพลเอกประยุทธ์บนเวทีร้องเพลงด้วยนะ
ร้องเพลงแล้วก็ให้คำสัญญากับคนที่มาฟังในวันนั้นด้วยนะคะ
ซึ่งทางพักเพื่อไทยคุณหญิงสุดารัฐก็ออกมา

บอกว่าเอ้าก็ปกตินะ
ก็เป็นการปฏิบัติตามปกติของคนที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายก

ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็บอกว่า
จริงแล้วที่พักพลังประชารัฐบอกว่า

นายอนุทินบอกว่าก็ไม่ได้เห็นจะว่าเป็นไพ่เด็ดตรงไหนนะ
เพราะแต่ละพักเขาก็มีทีเด็ดมีกลยุทธ์ต่างกันนั่นแหละ
โอเคอาจจะแปลกตานิดหน่อยเพราะว่าไม่เคยเห็น
คือหลายคนก็รออยู่ไงแล้วก็พยายามถามนายกตลอด

คุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศการหาเสียงของพักการเมือง
หลาย ๆ พรรคในวันสุดท้ายกันหน่อยละกันค่ะ
คือหลายพักเขาก็เลือกที่จะปล่อยขบวนรถรณรงค์หาเสียง
อย่างพรรคพลังประชารัฐนายอุตมะสาวนายน
ก็มีการนำแก่นำพักก็ถือเลิกเมื่อเช้า
แปดโมงแปดนาทีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพัก
แล้วก็ขึ้นรถแห่รอบฝั่งธนบุรีฝั่งพระนคร
เพื่ออ้อนขอคะแนนเสียงให้เลือกพลเอกประยุทธ์
เพื่อความสงบแล้วก็เป็นการสารต่อนโยบายนะคะ
ดูฝั่งพักเพื่อไทยบ้างค่ะคุณผู้ชม
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ก็นำผู้สมัครสอสอกอทม
ขึ้นรถรณรงค์หาเสียงกระจายไปใน หก พื้นที่ สามสิบ เขต
ก็ย้ำให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ร่วมกันขจัดอำนาจที่ไม่ชอบธรรมนะคะ
ส่วนพักประชาธิปัตย์ค่ะนายอภิษฎเวชชาชีวะ
นำทีมไปสักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมที่ทำการพักเอาเลิกเอาชัย
แล้วก็ปล่อยขบวนรถหาเสียงนะคะเริ่มจากหลักสี่แล้วไปสิ้นสุดที่
หลุดพ้นสภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ให้ได้ค่ะ